คุณผู้ชมทีนี้เราทราบกันใช่ไหมคะว่า
สัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องใหญ่ที่หลายคนโฟกัสไป
ก็คือเรื่องของการผ่าชนะสูตรศพของคุณแตงโมรอบสอง
โดยนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ทีนี้ตอนที่มีการแถลงข่าวคุณหญิงหมอก็ร่วมแถลงด้วย
แต่ไม่ได้พูดประเด็นนี้ค่ะประเด็นที่จะเล่าต่อไปนี้สำคัญมาก
คุณหมอเพิ่งมาพูดทีหลังนะคะ คุณหมอบอกว่ามีการไปตรวจ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ
ตามคำกล่าวอ้างของทั้งห้าคนโดยเฉพาะแซนจริงเนี่ย
แปลว่าอะไรคะแปลว่าอย่างน้อยเนี่ยจะต้องมีไอสารที่เรียกว่ายูเรีย
ซึ่งเป็นส่วนประกอบของปัสสาวะติดอยู่กับแผ่นอนามัยใช่หรือไม่
แต่คุณหญิงหมอบอกว่าไม่พบนะคะไม่พบสารที่เรียกว่ายูเรีย
ติดอยู่แผ่นอนามัยของคุณแตงโมแต่คุณผู้ชมใจเย็น
คุณหญิงหมอบอกว่าก็ไม่ได้แปลว่าคุณแตงโมไม่ได้ไปฉี่ท้ายเรือ
ลักษณะการสันนิษฐานเนี่ยสามแบบคุณผู้ชมดูก่อนนะคะ
ผลการตรวจแผ่นอนามัยไม่พบสารยูเรียที่เป็นสารประกอบหลักของปัสสาวะ
สารยูเรียเนี่ยสักประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขององค์ประกอบของปัสสาวะทั้งหมด
ซึ่งจริงแล้วทุกคนต้องมี นะคะ อืม
ถามว่าสามารถสันนิษฐานได้ว่าอะไรบ้าง
คุณผู้ชมมาดูข้อมูลพร้อมกันนะคะ

ว่าอ้าวไม่พบสารยูเรียในแผ่นอนามัย
แปลว่าคุณแตงโมไม่ได้ไปฉี่ท้ายเรือ
คุณหญิงหมอบอกว่ามาดูข้อสันนิษฐานเบื้องต้นข้อหนึ่ง
อาจจะเป็นเพราะว่าระยะเวลาในการที่คุณแตงโมจมอยู่ในน้ำเกือบสองวันถูกไหม
ไอ้สารยูเรียเนี่ยอาจจะละลายไปกับแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมวลมหาศาลเลยนะคะ

ที่สองปริมาณปัสสาวะที่เปื้อนแผ่นอนามัยหรือไอ้แคฟีเนี่ย
ก่อนตกน้ำอาจจะมีปริมาณน้อยมากก็เลยตรวจไม่พบสารยูเรีย
เมื่อเกิดก่อนเสียชีวิตทวารทั้งหมดของผู้ตายจะเปิด
ร่างกายจะหลั่งของเหลวออกมาทำให้แผ่นอนามัยอาจจะมีสารอื่นปนเปื้อนจำนวนมาก
จนตรวจไม่พบสารยูเรียที่ปนมากับปัสสาวะ
อันนี้ข้อสันนิษฐานเบื้องต้นสามข้อนะคะ
เพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าไม่พบสารยูเรียในแผ่นอนามัย
ยังฟันทงไม่ได้นะคะว่าคุณแตงโมเนี่ยไม่ได้ไปฉี่ท้ายเรือจริง
คุณหญิงหมอบอกว่าต้องเอาข้อมูลอื่นมาประกอบกันด้วยนะคะ
จะเอาข้อมูลจากลักษณะที่ดิฉันรายงานไปเนี่ย
มามาฟันทงหรือมาสรุปอย่างเดียวไม่ได้
ทีนี้อีกหนึ่งคนที่พูดออกมาประเด็นทั้งหมดเนี่ยน่าสนใจ
อาจารย์ออสวิราชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
คือตอนนี้เราต้องยอมรับนะคะว่าแม้ว่าจะผ่าสองรอบแล้ว
แต่มันยังตอบคำถามสังคมไม่ได้ที่คาใจ
สรุปว่าคุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือแล้วก็พลัดตกเรือเองจริงหรือไม่
ใครทำให้คุณแตงโมตกเรือ
สรุปแล้วคุณแตงโมตกหน้าเรือหรือตกท้ายเรือ
อาจารย์ออสบอกว่า ไอ้ตอนการพิสูจน์ว่าคุณแตงโมเนี่ยไปฉี่ท้ายเรือจริงหรือเปล่า

ต้องตรวจคราบปัสสาวะบนเรือลำนั้น

ต้องตรวจดีเอนเอต้องตรวจรอยนิ้วมือแฝงต้องตรวจรอยเท้า

ของคุณแตงโมหนึ่งของแซนสอง

แซนบอกว่าโมไปฉี่ท้ายเรือแล้วรีบไปนั่งยอง

ตำรวจเอากางเกงยีนที่แซนใส่วันนั้น
ไปตรวจดีเอนเอลายนิ้วมือแฝงของคุณแตงโมหรือยัง
ถ้าตรวจต้องเจอถูกไหม

แต่คำถามคือตำรวจตรวจหรือยัง
อาจารย์ออกบอกว่าถ้าไม่พบคราบปัสสาวะ ดี เอ็น เอ ต่างๆ

นั่นแปลว่าทั้งแตงโมและแซน ไม่ได้อยู่ท้ายเรือ
ตอนที่แตงโมพลัดตกน้ำนะคะ นะคะนะคะอ่า อืม
ทีนี้อาจารย์ออสแนะนำเพิ่มเติม
ฉันไม่แน่ใจนะคะว่าตำรวจทำหรือยัง
อาจารย์ออสบอกว่าแนะนำให้ตำรวจเนี่ยนำทั้งห้าคนบนเรือเนี่ย

สุดท้ายพลัดตกลงไปเองในแม่น้ำเจ้าพระยา

คือผมเชื่อว่าประเด็นที่จะให้ทั้งห้าคนบนเรือเนี่ย
เข้าเครื่องจับเท็จหรือว่าเครื่องตรวจเท็จเนี่ย

กางเกงยีนขายาวตรงนี้ตัวนี้ตัวนี้

ท้ายเรือมันไปจุ่มในแม่น้ำเลยนะ

คุณโมไปฉี่ตรงนั้นจริงคือต้องเปียกอะต้อง

จริงก็มีมุมมองจากทางอายการมาครับ

ธิบดีอัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุด

อเมริกาอย่างนี้เขายกเลิกไปแล้วนะ

ข้อมูลจากการเข้าเครื่องจับเท็จมันมีน้ำหนักน้อยครับ

แล้วท่านก็ให้สัมภาษณ์ด้วยถึงประเด็นที่คนในสังคมเรียกร้องเหลือเกิน
ให้คนบนเรือทั้งห้าคนมาเข้าเครื่องจับเท็จ

รวมทั้งใช้เป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี
หรือใช้เป็นหลักฐานในชั้นศาลได้หรือไม่

เป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ให้ตำรวจใช้
เป็นแนวทางการสอบสวนพยานและผู้ต้องหาว่า
ที่ให้การมาเนี่ยตรงกับความจริงหรือเปล่าครับ
แต่คำถามว่าหากจะนำมาใช้เป็นหลักฐานในชั้นศาล

อาจารย์ปรเมฆมองว่าผลของเครื่องจับเท็จ

อาจารย์เขายกตัวอย่างแบบนี้ ปัจจุบันสหรัฐอเมริกายกเลิกการใช้ไปนานแล้วนะ ค่ะ
เพราะคนที่เขาโกหกเก่งเนี่ยนะครับ
สามารถจะควบคุมร่างกายให้ผ่านเครื่องจับเท็จได้
นิ่งนิ่ง นิ่งครับนิ่ง
คุณผู้ชมลองประเมินดูว่าห้าคนบนเรือเนี่ย
มีใครที่ดูแหม่จิตใจน่าจะเข้มแข็ง
น้ำเสียงไม่น่าจะเปลี่ยนลมหายใจไม่น่าจะเปลี่ยน
อาจจะผ่านเครื่องจับเท็จได้ลองนึกกันดูนะฮะ
รวมไปถึงอาจารย์ปรเมฆบอกว่าข้อมูลที่ได้จากเครื่องจับเท็จนั้น
ส่วนใหญ่จะไม่นำมาประกอบสำนวนคดี

แต่การนำตัวบุคคลเข้าเครื่องจับเท็จนั้น
จะกระทำไปในแนวทางการสืบสวนสอบสวน
เพื่อดูปฏิกิริยาสำหรับคนที่มีจิตอ่อนเท่านั้นครับ

ผมเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าเครื่องจับเท็จเนี่ย
มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจคน
แต่จะใช้เป็นพยานหลักฐานในวันนี้ยังไม่ชัดเจนเพียงพอ
เพราะว่าบางคนที่โกหกเก่งเนี่ย
ก็ไม่ก็ไม่สามารถจะทำให้ปฏิกิริยาในร่างกายเปลี่ยนได้
ซึ่งในอเมริกาเนี่ยเขาเลิกใช้ไปแล้ว
แต่บ้านเราเนี่ยอาจจะใช้ทดสอบสำหรับ คนบางคนที่ ที่จิตยังอ่อนอยู่นะ
ส่วนจะเอาไปประกอบหลักฐานได้หรือไม่
ในความเห็นผมว่ามันน้ำหนักมันไม่มี
เพียงแต่ว่าเป็นแนวทางอย่างหนึ่งที่พนักงานสอบสวน
จะดูต่อไปว่าคนนี้พูดจริงหรือพูดเท็จ เท่านั้นเอง
มาดูความคืบหน้าทางคดีครับสัปดาห์นี้ต้องจับตาเลยนะครับ
เพราะว่ามีรายงานมาจากชุดสืบสวนคลี่คลายคดีของคุณตังโม
บอกว่าเร็วนี้นี่แหละเดี๋ยวจะเรียกทั้งห้าคนบนเรือ

หลังมีข้อสงสัยในคำให้การบางประเด็นที่มันยังไม่ค่อยกระจ่างชัดเท่าไหร่นัก
เนื่องจากก่อนหน้านี้ตำรวจได้พิสูจน์ลักษณะท่าทาง
ตามคำให้การที่อ้างว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือและพยายามจะจับจับขาคุณแซนไว้แต่พลัดตกเรือไปเนี่ยอันนี้ต้องมาสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับหลักๆเลยก็คือคุณแซนวิสาพัฒน์นี่แหละซึ่งถือ
เป็นประจักษ์พยานเพียงคนเดียว ในขณะเกิดเหตุด้วยซึ่งจากการสอบปากคำอย่างเข้มข้น
ตำรวจเขาพบข้อสงสัยหลายประเด็นก็คาดว่าคุณแซนนี่แหละ
อาจจะปิดบังข้อได้จริงบางอย่างเอาไว้ครับ